ฟาดเหมือนกันฟาดนิ่มนะคะแต่จุกเหมือนกัน
คือปกติคนต่างจังหวัดจะรู้เลยว่า
คือจะทำอาหารเองจะทำกับข้าวเองหนึ่งหม้อ
เพื่อที่จะแบบประหยัดนึกออกไหมคะไม่ซื้อแกงถุง
แต่กลับกลายเป็นว่าคราวนี้แม่ลีน่าจังค่ะ

คือไม่อยากไปซื้อไม่อยากไปซื้อเพราะว่าแกงถุงมันแพง

วัตถุดิบที่มันแพงทุกอย่างหนึ่งหม้อของแม่ลีน่าจัง
แม่ก็เลยออกมาฟาดแบบนี้ค่ะ
ของแพงเด็เมื่อวานนี้ทำแกงเขียวหวานไก่กินนั่นน่ะ
หม้อนั้นเกือบเกือบแปดร้อยมึงรู้หรือเปล่ารวมค่ารถ
ไปซื้อข้าวแดกถุงหนึ่งห้าสิบบาท

มะเขือพวงหกสิบบาททำแกงไก่แค่หม้อเดียวอะ
มะเขือพวงหกสิบพริกขี้หนูร้อยหนึ่ง
แกงเขียวหวานยี่สิบพริกแกงเขียวหวานอะ
ไก่บ้าน ไม่รู้ว่าทั้งหมดให้ไปพันหนึ่งทอนมาสองร้อย
แกงเขียวหวานหม้อหนึ่งนะ แพงมาก อาหารแพงมาก

หิวข้าวเอาอารมณ์หงุดหงิดจะหิวข้าวเนี่ย
หิวข้าวนี่คือแม่โมโหหิวหรือว่าแม่พูดจากใจแม่
พูดจากใจจากใจเลยนะคะคืออยากกินแกงเขียวหวาน

ซื้อวัตถุดิบต่างมาไม่ว่าจะเป็นมะเขือพวง
หมูพริกแกงแล้วเห็นไหมคะ

ควักให้หนึ่งพันแม่บ้านทอนมาสองร้อย
ตกใจทำไมเหลือมาสองร้อยเอ้า
ก็หนูซื้อมาวัตถุดิบมันแปดร้อยอะแม่

กลายเป็นว่าแกงเขียวหวานหม้อเดียวแปดร้อย
ถ้าไปซื้อถุงละห้าสิบบาท

ใช่ไหมคะถ้ากินคนเดียวนะถ้าทานคนเดียวนะ
แต่ถ้าเกิดว่าทานเป็นครอบครัวก็อาจจะคุ้ม
อีกคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่ฟาดเหมือนกัน
ฟาดผ่านทางตัวหนังสือน้ำตาลชะลิตา
เห็นข่าวทุกอย่างขึ้นหมดยกเว้นคุณภาพชีวิตของประชาชน
ประโยคไม่ได้ยาวแต่มันมีพลังมาก
มันมีพลังต่อความรู้สึกต่อใจคนที่เข้าไปอ่านมาก

เห็นด้วยเห็นด้วยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะกดไลค์หกพันกว่านะคะ
เจ็ดจุดหก เค อะ เออนะคะค่ะ โอ้ คนเห็นด้วยอยู่แล้วเรื่องแบบนี้